เหรอเยอะที่สุดเท่าไหร่

เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาตรวจสอบ

พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพราะว่า หนึ่ง พฤษภาคมวันแรงงานสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่ออก ครับ
งวดนั้นเนี่ยรางวัลที่หนึ่งเลขที่ออกคือ แปด สี่
ศูนย์หนึ่งเก้า นะ คุณโหนคูโบต้าซื้อเลขอะไรฮะตอนนั้น ครับ
ครับ ศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งเก้าไล่กันไปแค่นี้แหละ นะครับหนึ่งเก้านี่แหละ ศูนย์หนึ่งเก้า อ่า
สลับยังไงก็ได้ อ่าแล้วมี มีพวกเลขอื่น ครับผม
ด้วยใช่ไหม สรุปแล้วเนี่ย เราถูกถูกเพราะ
ต้องได้เท่าไหร่ ต้องได้หนึ่งล้าน หนึ่งแสนสี่หมื่นเท่าไหร่
ประมาณนี้แหละสี่หมื่น หนึ่งล้าน หนึ่งแสน สี่ หมื่นห้าพันประมาณนี้ฮะ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเลยเห รอโอ้ได้

แล้วยังไงครับพอพอเราซื้อแล้วเราก็ ติดต่อเข้าไปว่า
ใช่ว่าผมติดต่อว่า เขายังไม่ได้เป็นติดต่อเขาหรอกเขาติดต่อมาก่อน

ติดต่อเขาก่อนว่านี่ถูกหวยนะ เออแต่ว่า ออกศูนย์หนึ่งเก้า แต่จะจ่ายครึ่งเดียวนะคะ

คือคนที่บอกนี่แหละคนที่โกงผมนี่แหละ ถูกหวย เขาดีใจด้วยนะ

เขาคือชื่อคุณเข ครับ โทรมาก็ ดีใจด้วย พอเสร็จก็ อ่า
แต่เขาบอกว่าหวยอั้นจ่ายแค่ครึ่งเดียวนะ

บอกโดยตรงเลยป่ะหรือว่า
ครับไม่ไม่ก็อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันกับน้องที่เขาซื้อหวย
สั่งให้ซื้อหวยให้ผมนะก็นั่งเฝ้ากับโทรศัพท์ด้วยกันนั่นแหละ
หมายถึงว่าคุณธนมนตรีเนี่ยซื้อหวยกับ คนที่เก๋

ครับก็สั่งให้สั่งให้ซื้อให้ สั่งให้ซื้อให้ผมเป็นคนบอกเลขอะตรงเนี้ย อ่า
เพราะผมผมจะไม่ซื้อเองผมจะไม่ซื้อเองผมจะบอกคนนี้ซื้อตัวนี้ตรงนี้ตรงนี้
คือฝากเขาซื้อนั่นแหละ ไอ้ไอ้อย่างแชทไลน์ต่างๆพวกนี้อันนี้คือใครคุย ครับก็ฝากเขาซื้อ
อันนี้คือคือน้องสาวคุยหรือว่าคุณคุณธนมนตรีคุย
ครับก็น้องที่อยู่กับผมนี่นะครับ
เป็นคนคุย แต่คุยกับเก๋ เก๋ก็ ครับครับ
เก๋นี่เป็นอะไรครับเป็นเป็นเจ้ามือเลยหรือว่าเป็น เป็น
น่าจะคนโดนโพย ครับแต่เขาบอกว่าเท่าไหร่ก็จ่ายเขาบอกเขาเขารู้จักใหญ่มากนะก็ต้องส่งต่ออีกทีหนึ่ง
ก่อนที่หวยจะออกเคยซื้อกับเขาไหมฮะ
เคยซื้อซื้อนิดนิดหน่อยหน่อย ซื้อนิดหน่อยก็สั่งเธอแบบไม่กล้าซื้อ
เพราะดูพฤติกรรมแล้วก็ไม่น่าไว้วางใจเท่าไหร่ เราดูแล้วนะ เคย

ไม่เคยถูกเพราะว่าเราปกติเราไม่ค่อยซื้อกับเขา เราก็ไม่ไม่ไม่กล้าซื้ออยู่แล้ว อ่า
แต่นี่ว่า เราด้วยความที่เรามั่นใจเราหาที่ซื้อ แล้วมันมันมันน่าจะ กระจายให้หมดอะ
มันเหลือเจ้าเดียวเนี่ยก็ เอาสักหน่อยวะลองเข้าเขาสักทีนะ อ่า
เรากระจายหลายเจ้าแล้วแต่นี่ว่ามันเหลือเหลือเจ้าเนี้ย อ่าลองดูสิ อ่า
เขาบอกว่าถูกเท่าไหร่ก็จ่าย เอาสิ อ่า พอออกปุ๊บติดต่อมาปั๊บ
แต่จริงแล้วเลขอ้างที่เขาเขียนมาเนี่ยเขามีบอกหมดแล้วมันไม่มีที่ศูนย์หนึ่งเก้าไม่มี
มีแต่หนึ่งเก้าเฉยๆ ซึ่งตามหลักแล้วแทงหวยใต้ดินเนี่ย อืม
ถ้าอั้นสองตัวสามตัวเขาไม่อั้น ถ้าถ้าอั้นสามตัวก็ต้องเขียนไว้ด้วยว่า อ๋อเลยฮะ
มีศูนย์หนึ่งเก้าด้วย หรือศูนย์เก้าหนึ่งด้วย เขาบอกว่ามัน อ่า อ่าแล้วเราว่ายังไงตอนนั้น
เป็นไปไม่ได้ จะอั้นได้ไงก็ไม่ในในในโพยที่เขียนมาเลขอั้นหรือ
เลขจ่ายครึ่งเดียวมันไม่มีเลยในในโพยที่เขียนส่งมาว่า
เลขนี้คุณซื้อไม่ได้นะเลขนี้คุณได้แค่ครึ่งเดียวไม่มีบอก
อันนี้คุยกับเขาก็ด้วยการพิมพ์หรือว่าหรือว่าโทรคุยละ โทรคุยกันแล้วครับโทร
พอเขาบอกว่าอั้นนี่โทรคุยแล้ว คุยเองเลยไหมหรือว่า น้องที่เป็น โทรคุยกันแล้วครับ
ผู้หญิง ก็คุยเองครับแล้วก็น้องเขาคุยด้วยครับ ครับ คุยกันสามคน
สรุปแล้วเขาว่ายังไงตอนนั้น เขาบอกว่า งั้นก็เย็นนี้เจอกัน
ใช่เย็นนี้เจอกันเพราะผมว่าผมผมไปปุ๊บ คุยคุยกันวันที่สองพฤษภาคมเลยไหมวันที่วันสลากออกเลยอ่าพอออกพอพอหวยออกเนี่ยเขาบอกมาเลย ก็ก็วันที่สองหวยออกแล้ว ตอนเย็นเลย
ใช่เพราะผมผมไปถึงสุขสวัสดิ์เจ็ดสิบแปดผมเจอเขาพอดีขับมอเตอร์ไซค์มา เขายื่น อืม
กุญแจบ้านให้ผมเลยไปรอที่บ้านเลย ผมก็ไปรอที่บ้าน ผมก็แต่อืม
พอพอเขาพูดว่า เจ้ามือจ่ายครึ่งหนึ่งอะตั้งแต่แรกใช่ไหม
แล้วเขายินยอมว่าเออเออเออก็ได้ก็ได้ ผมมารู้สึกไม่มั่นใจในตัวเขาแล้วตอนนั้นอะ
เข้าใจไหม ก็ก็หวยถูกแล้วอยู่ดีบอกว่าจ่ายครึ่งหนึ่งอะนะ ยังไง
ใช่ไหม แล้วตอนนี้ตอนเย็นมาเจอกันเขาก็โอเคอยู่แล้วว่าจ่ายเต็มก็จ่ายเต็ม อืม
แต่สิ่งที่เขาพูดตั้งแต่แรกเนี่ยทำให้ผมไม่รู้สึกไม่มั่นใจในตัวเขาแล้ว อืม
อยู่ดีจะมาเฮ้ยอย่ามากินของครึ่งหนึ่งเฉยๆนี่เหรอ ใช่เหรอใช่ไหม คือตอนที่คุยกันบอกว่าอั้น
แต่ว่าคุณไม่ยอมใช่เขาก็เลยบอกอ่าเดี๋ยวมาเจอกันที่บ้านใช่ก็ก็ยอมแล้วยอมแล้วใน
ยอมแล้วยอมแล้วมาเจอกันที่บ้านก็เลยไปหาเขาที่บ้าน มาเจอกันอยู่กลางกลางซอย
เขาเขาเห็นผมขับรถมา เขาก็เลยยื่นเอ่อ ยื่นกุญแจบ้านเขาให้ว่า บ้านประตูบ้านเขาเปิดได้ไง อืม อ่า
เขาก็เปิดก็ไปนั่ง ไม่ได้ใช่ในบ้านนะคือนอกบ้าน หมายถึงให้เราไขกุญแจบ้านเขาแล้วก็เข้าไปนั่งรอไปรอโอเค
แล้วก็เอาไปเขาไปนั่งรอครับรอเสร็จก็ก็ไม่มีอะไรนะวันนั้นผมก็ไม่ได้กลับบ้าน
ผมก็ ผมก็รู้สึกไม่ค่อยดีอะกลัวจะไม่ได้ ก็ไปกับน้องไปกับเพื่อนๆผม
นั่งรอสามสี่คน ก็รอจนตอนเช้ามา อ่า
ใช่ก็ ใช่ ที่เขาให้กุญแจบ้านเราไว้อะแล้ว เขาก็ไม่ได้กลับมาเลยอย่างเงี้ยเหรอ
เขากลับมากลับมา เขาก็มานอนอะไรปกติเราก็ นั่งกินเราก็ อ่า อ่า
มันเป็นเป็นแบบ มี เอ่อที่นั่งโซฟงโซฟาอะไรเยอะเยอะ ไปสิครับ แล้วเราเคยเราเคยไปบ้านเขาไหม
เคยไปรู้จักอยู่แล้ว แต่ว่าไม่ค่อยไว้ใจก็เลยไม่ รู้จักครับ
ค่อยซื้อด้วยก่อนหน้านี้อย่างเงี้ยเหรอ อ่าทีนี้ก็คือไปเหมือนกับไป ใช่ใช่ใช่ไม่ไม่ไม่ค่อยไว้ใจ
นั่งรอว่าเมื่อไหร่เขาจะจ่ายเงินให้สักทีนึง ใช่เพราะว่าไม่ไม่
ใจเพราะอะไรเขาเคยยืมตังค์ไปแล้วเขาก็ไม่คืน คืนก็คืนไม่ตรง อ่า

แต่ก็ตังค์ก็ยังเหลืออยู่สองสามหมื่น อ่า
เอาเป็นว่าคืนนั้นเนี่ยเราก็นั่งรอชวนพ่งชวนเพื่อนมา

เขาก็นอนอยู่ในในบ้านเขา ใช่ก็ก็เป็นวัน
เช้ามาเป็นวันที่สามใช่ไหม เขาก็บอกว่าเดี๋ยว ครับ
รออีกหนึ่งวันผมกลับบ้านแล้วผมรอไม่ไหวพรุ่งนี้เช้าผมกลับมา มาก็ อืม มาหาเขาที่บ้านไม่เจอ
ผมก็ตกใจคิดในใจนะ มันหนีหรือเปล่าวะ เป็นมัน อ่า
มันกลิ่นไม่ค่อยดีแล้วอะ อ่าแล้วสรุปวันนั้นเจอเขาไหม
เจอเจอ เพราะผมไป เขาเรียกบ้านเขาไม่ยอมเปิดให้ผมเลย วันที่สามเจอ เขาเขา ว่ายังไง
เขานิ่งเลยคนอยู่ในบ้านแท้ไม่ไม่ไม่ ไม่หือไม่อือเลย
อะไรสักอย่างอะใช่ไหม พอไม่หือไม่อืออะไรสักอย่างก็เอาละ
ทีนี้พ่อเขานั่งอยู่ตรงนั้นแล้วเก๋อยู่ไหนครับอยู่ข้างในล่ะ
ผมก็เลยเปิดสื่อวิสาสะนะเปิดประตูบ้านไปดูแล้วอ้าวอยู่
ทำไม ทำไมไม่ ไม่หือไม่อืออะไรเลย แล้วก็นั่งเล่นเฉยๆแล้วก็ อ่า
มองหน้าเราก็ไม่อะไรอ้าวทำไมไม่ออกบ้านมาวะผมก็รอ ผมก็เลยว่า
เอ้า สสรุปแล้ววันนั้นได้ไหม อ่า ไม่ได้ก็ก็เขา ก็เรียกกลับมา
ผมก็เลยตัดสินใจเรียกเขามาผมไปคนเดียว อ้าว ออกมาคุยกันที่มัน
ยังไงเนี่ยรอเนี่ยเขาจะมาเมื่อไหร่สิบโมงใช่ไหมเนี่ยผมรอ
ใกล้จะสิบโมงแล้วผมมาตั้งแต่แปดโมงเนี่ยมารอคุณเนี่ย อ่าไอ
คำว่าเขาจะมาเมื่อไหร่นี่หมายถึงว่าเจ้ามือตัวจริงเหรอหรือยังไงใช่
เอาละเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงหน้าผมขอพักครู่เดียวช่วงหน้ากลับมา
นะเอาเป็นว่าเดี๋ยวมามาฟังกันต่อว่ามันไปถึงจุดสิ้นสุดตรงไหน
ที่ชัดเจนแล้วว่าไม่ได้แน่
ก็เลยต้องไปหาทนายรณรงค์ นะขอพักครู่เดียวฮะ ครับผม

ย้ำอีกครั้งนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นที่ถูกต้องตามกฎหมายนะฮะ
เนี่ยไปแทงหวยใต้ดินถึงเวลาเขาก็ใช่ไหม
สามพฤษภาคมตกลงวันนั้นก็ไปรออีกแล้วก็ไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ก็ไปพอไปรอเสร็จก็ เขาไม่ยอมออกมาผมก็เลยเรียกเขาออกมา

เพราะว่าเจ้ามือคุณนัดว่าสิบโมงต้องไปรอหน้าโรงงานเพราะเจ้ามืออยู่
ในโรงงานบริษัทอาซาฮี ตรงสุขสวัสดิ์เจ็ดสิบแปด ไม่เกี่ยวครับ แต่ว่าบริษัทเขาไม่เกี่ยวข้องอะไรด้วยนะไม่
ครับเรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์
ไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ